เรื่องของความรักเนี่ยนะ ถ้าใครจะรักกับใครเขารักเราหรือไม่รักเรา
หรือเขาจะอยู่กับใครอะไรยังไงเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาเขา
ถึงขั้นที่ว่าไปเอาชีวิตเขาเนี่ยนะนี่มีกรณีที่เกิดขึ้นที่สกลนครนะฮะ
เสียชีวิตสามศพนะแต่ท่านผู้ชมต้อง ไล่เรียงกันดีนะครับ
เพราะว่าสองในสามเป็นผู้ชายแล้วชื่อนามสกุลกับชื่อเล่นนี่คล้ายกันเลย คล้ายกันค่ะ
คนนึงนะครับที่เสียชีวิตชื่อว่านายธวัชชัยวิลาชัย
ชื่อเล่นชื่อตู่อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นเจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สกลนคร
อีกคนนึงชื่อว่านายธวัชชัยเหมือนกันเลยนามสกุลวิภาวินชื่อเล่นชื่อตุ้ยอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตพนักงานขับรถของมหาวิทยาลัยเดียวกัน
อีกคนนึงที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงชื่อนางพาวินีวิลาชัยชื่อเล่นชื่อนุ้ยอายุสามสิบปีนะฮะ
นางพาวินีหรือว่านุ้ยเนี่ยเป็นภรรยาของนายธวัชชัยหรือตู่ที่อายุสี่สิบเก้าปี
แต่ก่อนหน้านี้เป็นแฟนกับนายธวัชชัยที่ชื่อเล่นชื่อตุ้ยที่อายุหกสิบเอ็ดปี

ค่ะ เมื่อคืนนี้นะครับช่วงค่ำๆนะฮะมีเหตุการณ์ยิงกันที่บ้านหลังเนี้ยนะครับ
ตำรวจสพเมืองสกลนครก็มาตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูง
เป็นบ้านของเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยสกลนครแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ข้างกับหนองน้ำในบริเวณมหาวิทยาลัย
ผู้เสียชีวิตสามคนนะครับอยู่บนชั้นสองของตัวบ้านนะฮะ
โดยนายตู่ธวัชชัยนะครับ นอนเสียชีวิตคว่ำหน้ากับพื้นอยู่ถัดจากประตูทางเข้าบ้านนะฮะ
แล้วก็มีสภาพศพก็คือสวมเสื้อยืดแขนยาวลายสก๊อตกางเกงยีนสีน้ำเงิน
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่กลางหลังสองนัดนะฮะ
แล้วในห้องนอนเนี่ยมีศพผู้เสียชีวิตอีกสองคน
ก็คือในตุ้ยธวัชชัยอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
ซึ่งในตุ้ยเนี่ยนะฮะถูกยิงด้วยปืนที่ขมับด้านซ้ายหนึ่งนัด
แล้วมือซ้ายยังกำปืนลูกโม่รีวอลเวอร์ขนาดจุดสามแปด
ซึ่งวางอยู่ที่หน้าท้องนะครับ
ผู้หญิงนะครับ นางพาวินี ซึ่งเป็นภรรยาของในตู่ธวัชชัยนะครับ
เสียชีวิตในสภาพถูกยิงเข้าที่ท้องแล้วก็ขมับซ้าย
จากการตรวจสอบสอบสวนพยานที่เกิดเหตุแล้วก็ดูหลักฐานต่างนะครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนครบอกว่า
ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือมุ่งไปที่เรื่องของปมชู้สาวนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยคนหนึ่ง ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าทั้งสามคนเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะ
แต่ว่าในตุ้ยเกษียณอายุราชการไปแล้วอายุหกสิบเอ็ด
เกษียณไปเมื่อปลายปีที่แล้วทั้งสามคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะฮะ
ในตู่เนี่ย ที่ยังทำงานอยู่เป็นเจ้าหน้าที่โสดทัศนศึกษาอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ย
เคยแต่งงานมีภรรยามาแล้วสองคนแล้วก็เลิกกันไปหมด
มาแต่งงานล่าสุดกับหญิงสาวที่เสียชีวิตในบ้านก็คือ คุณนุ้ยนะ
แต่งงานครั้งที่สามแต่นุ้ยเนี่ยเคยเป็นแฟนกับคนที่เพิ่งเกษียณไปก็คือในตุ้ย
คาดว่าคงจะเกิดความแค้นกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแย่งคนรักอะไรพวกนี้นะครับ

ระหว่างบุคคลทั้งสามใช่ไหมครับ
ระหว่างคุณคุณตู่กับคุณคุณตุ้ยเนี่ยนะน่าจะรู้จักกันมาก่อน แล้วก็รู้จักกันมานานเพราะทำงานในมหาลัยเดียวกัน
ส่วน คุณผู้หญิงคุณนุ้ยเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาเขารู้จักกันยังไงสัมพันธ์กันยังไงนะครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะ
ตู่เนี่ยครับก็เท่าที่ทราบก็เขาเคยมีภรรยามาแล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงใครก็รู้ครับ
เพราะว่า เขามีลูก นะครับที่เขาดูแลจากภรรยาคนก่อนอยู่อันนี้ใครก็รู้อยู่นะฮะ เขาเป็นคนดูแลอยู่
ทีนี้มาฟังทางตำรวจดีกว่านะที่ตำรวจเขาสอบปากคำพยานแวดล้อมอะไรต่างเนี่ยนะครับ

ก่อนเกิดเหตุในตุ้ยมาที่บ้านหลังนี้
เพื่อจะมาหานางพาวินี

ถึงแม้เขาจะแต่งงานแล้วก็นะ

ตุ้ยก็เลยโกรธแล้วพกปืนมาด้วย

ขมับจนนางพาวินีเสียชีวิต

ใช่ในตุ้ยก็เลยยิงใส่ในตู่เสียชีวิตอีกคนหนึ่ง
ก่อนจะใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายเพื่อหนีความผิด

ตุ้ยเคยก่อเหตุเอาปืนไปไล่ยิงในตู่มาแล้วหลายครั้ง

นะฮะในตู่ก็หนีเอาชีวิตรอดได้ทุกครั้ง

หลังมหาวิทยาลัยของในตู่
อาศัยจังหวะที่ในตู่เผลอ

แล้วก็มาหานางพวินี
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ได้เล่าให้ฟังแหละครับ ในตุ้ยนะครับ
ก็เคยเป็นนักศึกษาอาจจะมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่เป็นนักศึกษา ของมหาลัยราชภัฏ
ที่นี่นะครับและจน จบการศึกษาแล้วก็ได้ทำงานอยู่ภายใน ราชภัฏแห่งนี้นะครับจนจนมาพบ
มาอยู่กินกับนายตู่นะครับนายตุ้ยเลยเกิดความหึงหวง อาจจะตามมาปรับความเข้าใจ
แล้วก็คงปรับความเข้าใจกันไม่ได้ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับที่เรื่องแบบนี้
ไม่น่าจะเกิดขึ้น ได้นะครับ

น่าเสียใจนะว่าเรื่องแบบนี้
ความหึงหวงนี่ก็รักสามเศร้า
แล้วก็ยิงกันเสียชีวิตทั้งหมดนะฮะ

แล้วก็จะรับไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อ